มีข่าวดีสำหรับใครต้องใช้ก๊าซหุงต้มมติกบงเมื่อวานนี้คุณผู้ชมยังตรึงราคาเดิมไปจนสิ้นปีเลย

คุณผู้ชมเช็คดีนะโรงพยาบาลใกล้บ้านท่านอาจจะเปิดให้ทำฟันฟรีด้วย
ติดตามในเช้านี้ต้องรู้
White ซี ซี Cream จากเคที่ดอ วันนี้ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมครับคุณผู้ชมฮะเป็นวันทันตสาธารณสุขแห่งชาติและวันพยาบาล
ดังนั้นวันนี้หน่วยงานด้านสาธารณสุขและโรงพยาบาลของรัฐหลายแห่งทั่วประเทศ
เปิดบริการทางทันตกรรมฟรีครับ
แต่ละหน่วยงานแต่ละโรงพยาบาลจะให้บริการฟรีไม่เหมือนกันนะ
และจำกัดจำนวนผู้รับบริการไม่เท่ากันด้วย
อย่างเช่นที่คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตพญาไทเนี่ย
อุดฟันถอนฟันผ่าฟันคุด ขุดหินน้ำลายรักษารากฟันฉุกเฉิน
ฟรีครับรับผู้ใหญ่เนี่ย หนึ่งพันสองร้อย คนรับเด็กร้อยคน
จะเริ่มแจกบัตรคิวหกโมงครึ่ง
อ้าวเริ่มแล้วสิไปจนกว่าบัตรคิวจะหมดครับ
รักษาระหว่างแปดโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงครับ
ลองเช็คดูคุณผู้ชมอยู่ใกล้ที่ไหนอยู่ใกล้โรงพยาบาลไหน
เช็คดูนะเผื่อเขาจะให้ทำฟันฟรีได้ครับ
เรื่องนี้เกี่ยวกับบุคลากรสาธารณสุขเหมือนกันครับ
ตอนนี้ได้รับจัดสรรงบประมาณตอบแทนการปฏิบัติงานช่วงโควิด
โดยนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินรักษาราชการแทนรองปลัด
กระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยนะครับว่า
ทางกระทรวงสาธารณสุขได้รับจัดสรรงบเงินกู้
จากสำนักงบประมาณแล้ว หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาท
แบ่งเป็นค่าตอบแทนเสี่ยงภัยตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้ว
มาจนถึงมิถุนายนปีนี้ วงเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทครับ
และค่าตอบแทนการฉีดวัคซีนวงเงิน สามร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาทครับ
ซึ่งทางหน่วยงานเนี่ยต้องจัดเตรียมเอกสารเร่งรัดเบิกจ่ายให้แล้วเสร็จ

ส่วนเรื่องนี้ก็ใครใช้แก๊สหุงต้มพออุ่นใจได้บ้างเล็กน้อยครับ
หลังคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือกบงมีมติ
มีมตินะครับให้ตรึงราคาก๊าซหุงต้มไว้ที่ สี่ร้อยแปด บาทต่อถัง สิบห้า กิโลกรัม
ต่อไปอีกสองเดือนก็คือพฤศจิกาและธันวาคมปีนี้
เพื่อเป็นการช่วยลดผลกระทบค่าครองชีพของประชาชนนั่นเอง
แต่มตินี้เนี่ยคุณผู้ชมก็ส่งผลต่อสภาพคล่องของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง
โดยถึงวันที่ สิบหก ตุลาที่ผ่านมา กองทุนน้ำมันเนี่ยคุณผู้ชมติดลบไปแล้ว หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาท